เรื่องราวของความเชื่อมาให้ได้ติดตามกันอีกสักช่วงหนึ่ง
เพราะว่าบางคนบอกว่าช่วงแล้วไม่ได้ดู

ไปกันที่แรกเลยนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ
พาไปที่นี่เนี่ยก็ไปเจอกับต้นตะเคียนแม่พันธิไล
ตะเคียนโชคลาภนะครับในสวนมหามงคลเจ็ดสิบสองพันศาตลาดร้อยปี
เขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรี
ชาวบ้านเข้าไปขอโชคขอลาบกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมามากันต่อเนื่องเลย
แล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกก็นัดเอาไว้นัดร่างทรงเอาไว้จะมาประทับร่างทรง
แต่นัดกันอีท่าไหนร่างทรงไม่มา รออยู่นานเลย ค่ะ
ไม่มาไม่เป็นไรชาวบ้านไหนก็ไหนแล้วก็จุดทูปขอโชคขอลาบกันเอง
ก็ได้หนึ่งในกลุ่มชาวบ้านมีน้องต้นกล้ามาด้วย
พาน้องต้นกล้ามาอายุห้าขวบ น้องเขาก็พูดเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย
อยู่เหมือนลักษณะคุยกับใครก็ไม่รู้ญาติก็ไปถามต้นกล้าคุยกับใครอะ
ต้นกล้าบอกว่าอ๋อผมคุยกับพี่กุมารทองครับพี่เขากำลังดื่มนมอยู่เลยครับ
โอ้โหญาติญาติงงสิครับต้นกล้าเออไปคุยได้เนี่ยน้องต้นกล้าคนนี้ไปคุยแล้วคุยรู้เรื่องเหรอเนี่ย
แล้วแล้ว เฮ้ยต้นกล้ากุมารทองได้มาบอกอะไรต้นกล้าเปล่า
ต้นกล้าก็บอกบอกยังไงเอาไปฟังเสียงพร้อมกันฮะ
บอกให้เจริญก้าวหน้า ฟังดีๆสิ บอกให้เจริญก้าวหน้า โอ้สาธุเนาะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณ มาก ค่ะ ขอบคุณคำแปล ใช่ผมหูดีอยู่แล้ว
อะสุภาษาลา อ้าวเอาเอาไปต่อเหรออ่าไปคุณผู้ชมคะไปดูกันต่อ
ที่สารเจ้าแม่ต้นตะเคียนนะคะอยู่ในตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ชาวบ้านเข้าไปช่วงกลางคืนนะมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์แล้วไปกันประมาณสิบคนที่ต้องไปเนี่ย
เพราะว่ามีร่างทรงค่ะมาทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนทองมาประทับร่าง
ประทับร่างไม่พอก็จะต้องมีพิธีหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์
ชาวบ้านเขาจะได้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านติดตาติดใจติดทุกอย่างแหละกลับบ้านไปเนี่ยนะคะ ตรึง
และทุกคนก็ได้จริงแต่ร่างทรงบอกว่ากลัวไม่ได้ก็เลยต้องแสดงอิทธิฤทธิยกไม้ยกมือกันสักนิดนึง
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
งวดหน้ากูจะเขียนให้มึงดู ว่าพวกมึงจะเอาได้ไหม ฮะ
นับอย่างนี้ยังนับไม่ได้แล้วก็อย่างนี้ก็ยังนับกันไม่ได้
ลักษณะร่างทรงจะโมโห

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีได้กับไม่ได้นั่นแหละสองอันนั่นแหละค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของขอนไม้ตะเคียนนะคะเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้สองขอนค่ะ
คุณผู้ชมความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเราว่ากัน

วัดพดุงราชหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดชนางอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ชาวบ้านเตรียมอุปกรณ์ไปครบเลยนะคะที่ขาดไม่ได้คือแป้งดอกไม้ทูบเทียน
เครื่องเส้นไหว้ขันห้าไปขอโชคขอลาบกับขอนไม้ตะเคียนสองท่อน
ที่มีคนเอามาถวายวัดเพื่อให้วัดเนี่ยเก็บรักษา
ขอนแรกยาวหกเมตรขอนที่สองยาวสี่เมตรหลังเสร็จสิ้นพิธี
แน่นอนนะคะก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
โรยเข้าไปโรยให้ได้ที่แล้วก็วนวนวนวนจนให้ได้เลข
พอได้เลขเสร็จปุ๊บก็กลับไปนะคะบางคนบอกว่าถูถูถูถูนาน
ทั้งมองทั้งจ้องเลขมันก็ยังไม่ปรากฏเอาแบบนี้ละกัน
คิวเยอะมือถือถ่ายก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลับไปซูมต่อที่บ้าน
เอาไปพินิจพิจารณากันเอง ใช่ค่ะก็เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
คุณพี่เขามีไลน์ไหมคะขอส่งต่อมาด้วยนะคะ
ส่วนที่วัดบ่อน้ำทิพย์นะคะอยู่ในตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่ค่ะชาวบ้านเขาก็พากันมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
กับองค์เท้าจตุคามรามเทพแกะสลักจากไม้ตะเคียนทองเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะโอ้โหซูมให้ดูใกล้หน่อยนะคะ
มีผู้ศรัทธานำองค์จตุคามรามเทพมาถวายไว้ที่วัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว

นำไม้ตะเคียนทองมาแกะสลัก
เป็นองค์เท้าจตุคามทั้งหมดเก้าองค์
กันแต่องค์ที่มาถวายวัดที่บ่อน้ำทิพย์เนี่ยนะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดเลยตอนแรกตั้งไว้ที่บ้านก่อนค่ะแต่ปรากฏว่าลูกลูกอ่ะนอนกันไม่ได้เลยเขาบอกแบบนี้หลังจากที่ตั้งองค์ใหญ่ไว้ที่บ้านลูกลูกอยู่ไม่เป็นสุขนอนไม่หลับเลยก็เลยต้องนำมาถวายวัดไว้ครับเพื่อที่จะได้ให้ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
ทวดขุนช้างเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเข้ามาบนบานสารกล่าวทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นค้าขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชนบัวหรือขอโชคลาภขอเลขเด็ด
เขาบอกสำเร็จเสมอเลยนะชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่เดิมเนี่ย
ทวดขุนช้างไม่ได้ตั้งอยู่กลางสามแยกนะแต่พอมีการตัดถนนเชื่อมต่อกันหลายเส้นทาง
มันก็เลยกลับกลายว่าจุดตรงนี้เป็นสามแยกแล้วยังไงอะ
ไม่มีใครกล้าเข้ามาย้ายศาลนะคะเลยปล่อยให้ศาลเนี่ยตั้งอยู่กลางแยก
เหมือนเป็นวงเวียนไปเลยใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มักจะบีบแตร
แม้ว่าจะเป็นสามแยกนะคุณผู้ชมแต่ว่าจุดนี้ก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
มีแต่เกิดแต่โชคลาภเขาว่าอย่างนั้น เออ อะส่วนเรื่องความแปลก
ไปดูกันหน่อยต้นมะพร้าวประหลาดครับ ประหลาดคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน
เขาว่าอย่างนั้นนะชาวบ้านก็แห่ไปขอโชคขอลาบกันแล้วครับ
โดยมะพร้าวประหลาดต้นนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองแปดทับ
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการของนายอันนันต์ตังเนียน
นาชัยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเสาทง
เป็นมะพร้าวบอนไซฮะปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับ
สูงเพียงสักห้าสิบเซนติเมตรไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ
ลำต้นและก้านใบมีลักษณะหงิกงอคล้ายกับเสียญพญานาคเก้าเซียน
ก็พิจารณากันเองแล้วกันคุณผู้ชมครับ
นายอนันต์บอกว่าปลูกมะพร้าวต้นนี้เอาไว้ในกระถางที่สวนหลังบ้านมาหลายปีแล้ว
ก็เห็นใบมันหงิกงอแบบนี้มันก็แปลกตาดี
ตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรเอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเฉย
โพสต์เฉยโพสต์เฉยแต่คนอื่นที่เห็น
ไม่เฉย ใช่ครับเฉยได้ไงครับ
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็มากันเยอะแหละครับ
แล้วเขาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่างวดที่ผ่านมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านไปหลายคน
เขาก็เลยขอร้องแล้วกันชาวบ้านที่มาจะดูได้ส่องก็ได้แต่ขออย่าจุดทูบและโรยแป้งเลย อืมใช่
เดี๋ยวมันมีผลกระทบต่อต้นมะพร้าว จ้ะ เออเดี๋ยวต้นมันตายนะ
ดูเรื่องของงูกันหน่อยต่อที่เรื่องงูเลยนครศรีธรรมราชเขาบอกทำไมทำแบบนี้อะ
มันกลางวันแสกเลยเนี่ยที่นครศรีธรรมราชงูค่ะเขาออกมาพลอดรักกัน
กลางบ้านเลยแสกเลยนะคะกลางวันแสกแบบนี้เลยเขาบอกว่าทำไมอะไม่สนใจคนถ่ายคลิป
ก็เขาเป็นงูไงเขาก็เลยไม่ได้สนใจนะคะ
เขาถ่ายเอาไว้ช่วงเที่ยงสามสิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ
บ้านเลขที่ของเขาที่งูไปพลอดรักกันนี่ก็คือห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
งูสองตัวยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร
มากันสองตัวนะเขาเลื้อยออกจากทุ่งย่าข้างบ้าน
มารัดมาผสมพันธุ์กันที่สนามย่า
ห่างจากจุดที่เจ้าของบ้านกับเพื่อนนั่งอยู่ไม่เกินสามเมตร

เขาเห็นแบบนี้ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
งูปฏิบัติการภารกิจเสร็จหนึ่งนาที

เลื้อยกลับทุ่งนากันไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อเป็นข่าวแปลกมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันเนอะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
ยังมีเรื่องแปลกแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ในตลอดข่าวตอนแปดโมง